ร้อนแต่สาเหตุมันเกิดจากท้องร้อนมาก่อน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ขี่รถเก่งมาด้วยความที่ปวดท้องมาก
คุณผู้ชมแซงคันนู้นคันนี้มาแล้วก็ไปปาดหน้าเขา
พอถูกเขาบีบแตร่ใส่โมโหเอาปืนลงไปขูดแล้วบอกว่า
เดี๋ยวฆ่าแม่งเลยไปชมคลิปเลยครับ
นี่รถเก๋งสีขาวมาแล้วนะฮะเป็นแอคคอร์ดสีขาวคันนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนหกโมงเย็น
พอเขาแซงไปคือถนนเส้นนี้มันเป็นถนนสองเลนสวนกัน อ่ามันแคบนะ
แซงปุ๊บรถแท็กซี่มาฝั่งตรงข้ามก็ต้องปาด ใช่
ปุ๊บรถคันที่เขาโดนปาดเขาก็บีบแตร
เพราะว่าเขาไม่พอใจนะฮะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือ
ลงมาแล้วครับ สักพักหนึ่งกลับไปใหม่
แล้วสิ่งที่เอามาด้วยคืออะไรปืนครับ
คุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงเราจะวงเอาไว้ให้
ผู้ชายคนนี้ถือปืนมา อ่าปล่อยเสียงได้เลยนะฮะ
เล่าเรื่องของคุณดีกว่า อย่า เออ กูอย่า วันหนึ่ง ผู้ชายมาก ผมก็เชื่อ ผมก็เลย ไปบ้านพี่ ผู้ชายรักคุณ ครับ มึงฆ่าไหม หน้าแม่งเลย ไปทำอะไร มโน เล่นของ
จังหวะก่อนเขาเดินกลับไปเขาบอกว่าเดี๋ยวฆ่าแม่งเลย
ได้ยินชัดเจนนะผู้เสียหายคือคนที่เขาเอาคลิปไปโพสต์
เขาเป็นรถที่เขามีกล้องหน้ารถเขาก็ไปบอกว่าเนี่ยนะ
เข้ามาปาดแล้วก็โมโหนิดนึงแล้วก็บีบแตร่ใส่เข้าไป
พอลงมาเห็นว่าตัวเขาเป็นผู้ชายขับแล้วก็กลับไปเอาปืนมาข่มขู่
เขาบอกว่าถ้าผมบีบแต่ผมขอโทษละกัน
ต่อไปใครจะแซงผมจะไม่บีบแต่แล้ว
เพราะไม่อยากจะเอาชีวิตไปเสี่ยงอะไรแบบนี้อีก
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปแน่นอน
ชาวเน็ตก็วิภาควิจารณ์กันเยอะมากทีเดียวครับ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของผู้ชายในคลิปนะฮะในรถคันสีขาวคือ
นายชูศักดิ์ศักดิ์กุลก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เขาบอกเขาเป็นอ่าเจ้าของอู่ซ่อมรถนะฮะแล้วปืนที่เขาเอามาเนี่ย
เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยไปลืมทิ้งไว้ที่บ้านเขา
แล้วเขาเนี่ยกำลังจะขับรถเอาปืนไปคืนเพื่อนค่ะแต่ว่าระหว่างขับไปเนี่ย
ปวดท้องหนัก ปวดท้องมากอยากเข้าห้องน้ำในซอยนี้มันไม่มีห้องน้ำ
ก็เลยรีบขับรถแซงไปแล้วก็ปาดคันที่เป็นผู้เสียหายไป
ก็เลยโมโหโดนเขาบีบแตร่ใส่ก็เลยเอาปืนของเพื่อนเนี่ย
ข่มขู่เขาแต่สุดท้ายเขาก็ขอโทษขอโทษตัวเองขอโทษสังคม
แล้วก็รับผิดทุกข้อกล่าวหาและบอกว่าตัวเองจะไม่อารมณ์ร้อนแบบนี้อีก
หัวร้อนขึ้นมาสุดท้ายโดนตั้งข้อหาไปนะครับ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
คมคู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวและมีอาวุธปืนของผู้อื่นไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
บอกว่าตอนนี้เขาถูกสังคมด่ายับเลยอยู่แทบไม่ได้เลย
ตอนแรกคุณบอกว่าแต่ตอนนี้คำว่าแต่ตอนนี้นึก
คือว่าจะบอกว่าแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ไม่รู้เข้าหรือยังไม่รู้เข้าหรือยังโมโหมากไปหน่อย